กลับมาในช่วงนี้มาแซ่บกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นพระศุกร์เข้า
โอ้โหก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นดราม่าล่าสุดมีเรื่องให้ต้องเคลียร์กันอีกแล้ว
ใช่แล้วคือมีคนเขาสงสัยว่าเออทำไมช่วงนี้เนี่ย
ชินเขารับงานอีเวนต์ได้ถี่เยอะขึ้น
ทั้งที่อยู่ในช่วงของการเข้ากรมรับใช้ชาติอยู่
คุณผู้ชมเขาก็เลยจับตามองว่า
หรือว่าพลทหารชินเนี่ยจะได้รับอภิษฎ
สิทธิพิเศษอะไรเหนือพลทหารคนอื่นๆหรือเปล่า
จะออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าเรื่องความไม่ปลอดภัย

ล่าสุดก็มีประเด็นสงสัยให้พลทหารชินชินวุฒิ

ทำไมเจ้าตัวถึงรับงานในวงการบันเทิงได้บ่อยซะเหลือ

ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงด้วยน้ำเสียงชายชาติทหารว่า
ซึ่งแต่ละงานที่รับก็ได้ผ่านความเห็นชอบจากต้นสังกัดเรียบร้อยแล้ว
ไม่กระทบกับเวลาของกองทัพอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้ามีอย่างนี้ครับก็สามารถจะขออนุญาตลาได้ครับ
ก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาเห็นเหมาะสมนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่กระทบกับงานของทางทบ.
อาบน้ำก็อาบใช้ขันเหมือนกันนะครับเพราะหน้าที่ของเรา
ส่วนเรื่องหัวใจกับสาวลิลลี่พันธิลา
ที่มีหลายคนแอบแซวว่าหวานมากกว่าก่อนเข้ากรมทหารซะอีก
แถมวันเกิดหนุ่มชินชินวุฒิที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าตัวก็พูดเพียงสั้นแต่กินใจว่า
คนเราได้เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมครับ
แม้ตอบแบบนี้เอาใจทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีไปเลยค่ะ

ฉันรักตายเออ
หวานเวอร์หวานอะไรเบอร์นั้นนะคะ
เฝ้าชิดติดขอบรั้วอยู่ตลอดเวลาไม่ปล่อยไม่หายไปไหนเลยอะ
จริงเขาบอกว่าเวลาที่เราแบบว่าลำบากใจ
เวลาที่เราต้องห่างกันเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันมากขึ้น
ฉันคิดว่าน่าจะใช้ได้จริงนะกับคู่คู่นี้นะ

เขาก็ทุกข์ด้วยกันไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย

เราก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลยนะฉันว่า
ต้องบอกว่าเราสองคนไม่เคยทิ้งคุณผู้ชมนี่อยู่เฝ้าหน้าจอกันตลอดตลอด